เอาล่ะคุณผู้ชมมีนาแล้วหลายคนก็บอกว่ามีนาแล้ว
เมื่อไหร่จะมีใจกันบ้างสักทีนึง
ก็มีใจได้แล้วจากคุณผู้ชมโดยเฉพาะ
เดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่แบบดีมากต้องพูดอย่างนี้
เพราะว่าคนที่หน้าตาดีเขาจะเกิดกัน

คุณต้องหมายถึงคุณใบตองแน่เลย
ตัวคุณเองพวกคุณราศีกุมแล้วเกิดเดือนนี้
ยอมรับเรื่องจริงเรื่องจริง
เดือนมีนาคมเป็นเดือนแห่งคนสวยเขาเกิดกัน

แล้วแบบพูดถึงเรื่องของวันเกิดเลยละกันเนาะคุณชนะเนาะ

เคยก็เคยทำอยู่

คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการเซอร์ไพรส์วันเกิด
ก็เลยถามว่าคุณเคยเซอร์ไพรส์วันเกิดไหม
บางคนก็อาจจะต้องเคยเตอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนบ้าง

แต่ว่าการเซอร์ไพรส์บางทีเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายรูปแบบ
มันอาจจะเกิดการเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อะไรต่างนานาก็ได้
แต่การเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจ
จริงหรือเปล่ายังไงตามไปดูกันเลยจ้า
ตลอดข่าวขำๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูไอเดียเซอร์ไพรส์วันเกิดกัน
บอกได้เลยว่าแต่ละไอเดียเนี่ยสุดปังและสร้างสรรค์เกิน

ว่าแต่จะพังเฮ้ยจะปังและเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนั้น
เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกับการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิด

บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยมีแต่กรี๊ดกับกรี๊ด

วันเกิดเนี่ยกรี๊ดเพราะดีใจหรือตกใจกันแน่ มาต่อกันที่คู่เพื่อนสนิทกลุ่มนี้กันบ้างครับหากจะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนทั้งทีต้องให้ปัง
และเป็นที่จดจำกันไปอีกนานแสนนานยิ่งในงานคนเยอะเท่าไรเนี่ย
เค้กที่เอามามันต้องตอบโจทย์เท่านั้นน้องคนนี้เลยจัดสิ่งนี้มาให้ซะ

เป็นยังไงล่ะจ๊ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะครับคุณเพื่อน
จะไม่เซอร์ไพรส์ได้ยังไงล่ะครับ
ก็เล่นเอาไก่ต้มมาใช้แทนเค้กวันเกิดสักขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่า
ดูความน่ารักของเหล่าเพื่อนไปแล้ว
เรามาลองดูการเซอร์ไพรส์วันเกิด
เหล่าคนมีคู่กันบ้างดีกว่าครับ
บอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์
และเคลียร์ทีฟไม่แพ้กันล่ะครับ

ฝ่ายหญิงเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน

จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันครับ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะที่รัก
แม่เค้กวันเกิดที่เขาเอามาให้เนี่ย
อิ่มอร่อยเลยไหมล่ะครับ

เพราะเล่นเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ทั้งชามขนาดนี้เนี่ย
สงสัยคุณผู้ชายคงชอบทานก๋วยเตี๋ยวสินะ
หรือว่าหาซื้อเค้กไม่ทันล่ะครับเนี่ย เมื่อกี้ว่าเซอร์ไพรส์แล้วอัน
ยกได้ว่าจัดแบบชำกันไปเลยจะเป็นอะไรไปดูกันครับ

ทำไมต้องให้หอยอะ คุณหน้ามันหอย

เชื่อได้เลยว่าคุณแฟนเนี่ยคงประทับใจเค้กก้อนนี้
ไม่มีวันลืมแน่นอนล่ะครับ
และอลังการที่สุดของวันนี้
บอกได้เลยว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา
รับรองว่าคนรับเนี่ยยิ้มแก้มปลิแน่นอนครับ
เอ้ยมาแล้วดึงมาเลย
ดึงดึงอีก

ดึงอีก

Dengan.

ดึงอีกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
To you.
เรียกว่าเป็นเค้กที่ต้องประทับใจเจ้าของวันเกิดเป็นที่สุดล่ะครับ
เพราะดึงยังไงสาวยังไงก็ไม่หมดง่าย
ยิ่งดึงขึ้นมายิ่งเจอแบงค์ใหญ่ขึ้นไปอีกแหม
เห็นแล้วอิจฉาสุดไปเลยล่ะครับ
แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งมีความสุขแถมเห็ง
งปังรับวันเกิดเลยทีเดียว

กับเรื่องราวการเซอร์ไพรส์วันเกิดที่สุดแสนจะคลีเอท
แต่ละอันเนี่ยเด็ดปังกันทั้งนั้นล่ะครับ
ถ้าหากใครมีคลิปตลกเด็ดฮา
ก็สามารถส่งมาให้ชาวตลอดข่าวดูกันบ้างนะครับ
นี่แหละเชื่อว่าน่าจะเป็นไอเดียกัน
ไพรส์วันเกิดที่คนได้รับนั้นคงจะจดจำจำไหมคะ?
จะจำจำและนำไปปรับใช้ได้
ฉันชอบมากเลยเดือนนี้เดือนเกิดดิฉันฉันชอบเค้กก้อนสุดท้าย

ต้องสาวมาบอกคุณไง คุณต้องจัดของขวัญวันเกิดสุดเซอร์ไพรส์ให้น้องใบตองดิฉันแล้วน้องเขาชอบ
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ อะอย่างนี้ เออคุณผู้ชมใครที่มีคลิปน่ารักน่ารักหรือว่าไอเดียเก๋ๆก็ส่งเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเรานะคะ ทะลุหูขวา ดิฉันก็ตีกลับเข้าไป